ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
ว่าเป็นเรื่องของการหลอกลวงที่ทำให้มีคนเสียหายหรือเปล่า
เหตุการณ์ที่บุรีรำที่มีผู้เสียหายเขาร้องเรียนมากับทีมข่าวของเรา
แล้วเราก็ไปตรวจสอบให้เพราะมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาเหมือนกัน
กรณีครูต้อยที่ไปเชื่อไปศรัทธาหลวงปู่พุทธเทพสุริยะจักรวาลหรือว่าองค์ปู่เทพ
แล้วลูกสาวบอกว่าโอ้ยทีมข่าวของเราช่วยไปดูให้หน่อยเถอะ
แม่เนี่ยสูญเงินเป็นแสนแสน ให้ไปดูภาพเมื่อวานนี้อีกรอบหนึ่ง โอ้โห
ที่ลูกสาวตามไปที่สำนักสงฆ์ของเขานะสำนักปฏิบัติธรรมของเขาอะนะ
แล้วก็ไปเจอคุณแม่ก็คือครูต้อยนั่งอยู่ในรถกับลูกศิษย์อีกคนนึง
แล้วลูกศิษย์คนนั้นไม่ยอมปล่อยครูต้อยลงมาลูกสาวต้องไปเคาะเคาะกระจกรถเรียก
แล้วก็แต่ว่าต้องบอกว่าตอนท้ายเนี่ยได้เจอกันแล้วนะแม่ลูกนะคะ
แต่ไปดูภาพเหตุการณ์เมื่อวานกันอีกรอบหนึ่งค่ะ

กว่าคุณแม่จะลงมาจากรถนะคะมาคุยกับลูกสาวอะค่ะ
นี่นะคะคุณแม่ก็คือครูต้อยส่วนลูกสาวคนนี้ก็คือนางสาว

คือลูกศิษย์ขององค์ปู่เทพ
หรือว่านายพุทธเทพสุริยะจักรวาล

ไม่ยอมให้ครูต้อยลงมาคุยกับลูกสาว

ไขคือเปิดกระจกรถกระจกลงมาหน่อยนึง
คุณแนนเนี่ยยื่นมือไปเอากระจกขึ้นหนีบแขนเขาอีก
ใช่ค่ะตรงหน้าต่างกระจกรถอะนะ ตอนเนี้ย
หมอปลาก็อยู่พระมหาภัยวันก็อยู่
พยายามจะช่วยพยายามจะคุยพยายามจะเจรจา
ลูกศิษย์ที่นั่งอยู่ในรถกับครูต้อยก็ไม่ยอมให้ครูต้อยลงมา
สุดท้ายพอลูกสาวถูกหนีบแขนอย่างนี้
คุณแม่ก็เลยยอมเปิดประตูแล้วก็ออกมา
นี่นะคะสุดท้ายพอลงมาจากรถเนี่ยนะคะก็ได้คุยกัน
หมอปลาพระมหาภัยวันและลูกสาวก็คือคุณแนนเนี่ยนะคะ
ก็เลยไปที่สำนักปฏิบัติธรรมขององค์ปู่เทพนะ
แล้วก็ไปเจอองค์ปู่เทพนะคะ
นั่งอยู่บนแคร่แล้วลูกศิษย์เพียบเลย
แล้วก็มีเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อย

นี่คือลูกศิษย์นะคะครับ
ลูกศิษย์ขององค์ปู่เทพเขาไม่พอใจ

ไม่พอใจภรรยาของหมอปลาที่ไปนั่งบนแคร่เดียวกันกับองค์ปู่เทพ

ศิษย์บอกว่าตีตนเสมอท่านได้ยังไง

มาต่อว่าแล้วก็มีการเถียงกันผลักกันไปมาด้วยค่ะ

นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเมื่อวานนี้นะคะ

วันนี้ติค่ะเนี่ยติก็ไปตามเรื่องนี้ต่อเนื่องอะนะ

กิติศักดิ์วิราชัยเจริญสูงนักข่าวของเราติดต่อไปที่คุณแนนอีกรอบนึงนะคะ
แต่คุณแนนบอกว่าขอจบเรื่องของแม่เธอก็คือเรื่องของครูต้อยเพียงเท่านี้

แม่ก็อยู่ด้วยกันแล้วแล้วตอนนี้เธอบอกว่าเครียดมาก

นี่ค่ะคุณแม่กับลูกสาวอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ
คือคุณแนนเนี่ยอยู่โคราช

เมื่อวานเนี้ยไปที่สำนักของนายพุทธะเนี่ยอยู่บุรีรำ
พอคุณแม่ลงมาจากรถเนี่ยแฟนของคุณแนนก็พาคุณแม่กลับบ้านไปก่อน

ซึ่งตอนนี้คุณแนนบอกนี่อยู่ที่บ้านกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะคุณแนนเลยบอกจบแล้วเรื่องของคุณแม่นะเพราะว่าตอนนี้ได้อยู่ด้วยกันแล้ว

รู้ตัวแล้วว่าโดนหลอกครูต้อยรู้ตัวแล้ว

นี่นะคะ ทีนี้ค่ะถึงแม้ว่าเรื่องของคุณแนนกับครูต้อยก็คือคุณแม่เนี่ยมันจบเรื่องด้วยการที่มาเจอกันแล้ว

แต่คนที่มาหลอกล่ะนายพุทธะคนนี้ล่ะก็ต้องตรวจสอบขยายผลต่อนะคะ
แล้วใครอีกหลายคนที่ยังเชื่อเขาอยู่ ล่ะ ใช่ ใน เฟซบุ๊ก ของพระมหาไพรวัลย์ค่ะ ได้ลงภาพลูกศิษย์นะคะ ลูกศิษย์ของนายพุทธะค่ะ ครับ
แล้วก็มีภาพพระยกมือไหว้นายพุทธะ นี่ไง

โอ้โหนี่นะคะ แล้วก็มีข้อความว่าพ่อไม่รับเงินนะปลอพระที่ไปยกมือไหว้นี่คิดอะไรอยู่
นายพุทธะหรือองค์ปู่เทพเขาบอกว่าเขาไม่เคยรับเงินบริจาค

ใช่แล้วภาพนี้คืออะไรคำถาม

ภาพนี้คืออะไรแล้วทำไมพระต้องมาไหว้นายพุทธะคนนี้
พระมหาไพรวัลย์โพสต์ภาพพระอาจารย์ภาสกรภูริวัฒโน เป็นพระดังที่เชียงใหม่ ยกมือไหว้นายพุทธะค่ะ
นี่ค่ะภาพนี้ แล้วก็มีข้อความว่าสงสารพระอาจารย์ภาสกรท่านมรณภาพไปแล้ว
ท่านยังโดนหลอกนี่ค่ะ

พระมหาภัยวันก็เลยโพสต์ภาพเอาไว้
คือก่อนหน้านี้นะคะ ลูกศิษย์พูดกันต่อๆมาว่าองค์ปู่เทพหรือนายพุทธะเป็นพระที่มาจากประเทศเนปาล
มาอยู่เมืองไทยได้ห้าหกปีนี่นะคะแล้วก็เหมือนกับเป็นยานของปู่เทพโลกอุดรเป็นพระเกจิ
ชื่อดังของภาคอีสานที่มรณภาพไปแล้ว แต่องค์ปู่เทพเขาแต่งตัวแบบนี้ค่ะ คล้าย ครับอืม
คล้ายพระแหละแต่เป็นสีดำก็เลยไม่รู้ว่าเป็นการแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์หรือไม่
นั่งบนอาศนะเหมือนพระด้วยอะค่ะ นี่นะคะ อืม คือพระหลายๆรูปเวลามาเจอเนี่ย
นายพุทธะคนนี้ก็จะบอกว่าบวชมานานหลายพรรษาทีนี้พอพระถ้าไม่นับอายุตัวบุคคลนะ
เขาจะนับพรรษาบวช พระบางรูปอายุเยอะแต่มีพรรษาน้อยกว่า
พอนายคนนี้บอกอ๋อผมบวชมาตั้งแต่เด็กผมมีกี่พันศา
กี่พรรษา พระท่านก็ เลยหลง เชื่อแล้วก็ยกมือไหว้ตามหลักอาวุโสของพรรษาพระ พระท่านก็ยกมือไหว้

แต่ในคนนี้ให้สัมภาษณ์บอกผมไม่เคยหลอกใครนะ

ผมไม่เคยหลอกใครผมไม่ใช่พระผมชื่อว่านายพุทธะนามสกุลเทพสุริยะจักรวาล
แต่คนหลงเชื่อไปเองลูกศิษย์ที่บอกว่าโอ๊ยมีอิทธิฤทธปฏิหารเนี่ยมโนกันไปเอง
เนี่ยแล้วทำท่าทางอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย อืม
ทีมข่าวไปที่วัดฝ่ายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ไปพบกับพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจรักษาการเจ้าอาวาสวัดฝ่ายหินนะคะ
พระครูบอกว่าพระอาจารย์ภาสกรเคยเป็นพระลูกวัดจำพรรษาที่วัดแห่งนี้
ก่อนที่ท่านจะมรณภาพท่านก็จำพรรษาอยู่ที่ธรรมสถานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่

ทีมข่าวเลยเอาภาพให้ดูบอกว่าเนี่ย นายพุทธะเนี่ย นั่งอยู่
แล้วก็พระอาจารย์ภาสกรยกมือไหว้เนี่ยภาพเนี้ย ท่านเคยเห็นไหม
ท่านเคยเห็นภาพนี้ไหมเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ

เพราะอัตมาก็ไม่รู้จักเพิ่งเห็นเมื่อกี้ที่เห็นข่าว
มันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะเราก็จะไปห้ามเขาก็ไม่ได้
นอกจากเราจะให้ความรู้ ให้เขาว่าเออสิ่งนี้ ดีหรือไม่ดี
หลักศาสนาพุทธของเรานี่มัน ต้องอยู่ที่ปัญญาด้วย
ปัญญามันต้อง คู่กับความเชื่อเนอะถ้า ถ้าความเชื่อมันมากกว่าปัญญา

ใครหลายคนเห็นก็ไม่เชื่อแล้วครับนายพุทธะคนนี้
แต่ว่าก็มีคนเชื่อใช่

มีคนร้องเรียนมายังทีมข่าวของเราเราตรวจสอบให้เลยนะฮะ
ตรวจสอบให้แบบสุดเลยนะครับจะได้เปิดเผยความจริงกัน

นายพุทธะวันนี้ยังอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
นี่ครับนี่คือภาพวันนี้นะครับ เราตรวจสอบเนี่ยพบว่าเป็น
ผู้ชายอยู่จังหวัดกระบี่นี่แหละพื้นเพเนี่ยไม่ใช่เนปงเนปานที่ไหนหรอก
อายุสักสามสิบกว่า เราสอบถามถึงเรื่องพฤติกรรมต่างนะครับ
ที่ตอนนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากปรากฏว่าวันนี้เจ้าตัวถึงกับลุกหนีนะครับ
ท่านผู้ชมครับ แล้วโวยวายบอกผมไม่เคยทำแบบนั้น
ไม่เคยทำแบบนี้ถ้าคิดว่าผมทำผิดไปแจ้งตำรวจเลย
วันนี้ถึงขั้นบอกให้ลูกศิษย์เนี่ยไล่นักข่าวออกจากพื้นที่นะครับ
เรียกผู้ใหญ่บ้านมาช่วยไล่ด้วยนะ ถามว่าเอา ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านมาช่วยไล่ทำไมไม่ไล่ตรวจสอบคนที่ไปหลอกลวงชาวบ้าน
ก็ผู้ใหญ่บ้านก็เป็นลูกศิษย์เหมือนกันนะฮะ ไม่ถามแล้ว
ถามหน่อยมันมีข้อมูลว่ามีข่าวมีข้อข้อมูลว่า
ก่อนหน้านี้เราเคยไป กระทำชำเราผู้หญิงจนเขา
ไม่รู้ท่านไม่ให้ข่าวทุกอย่างแล้ว
จริงไหมครับผม ไม่มีอะไรสักอย่างโลกนี้ เรื่องนี้สรุปว่ามันเป็นเรื่องเรื่องจริงหรือ
เรื่องจริงหรือว่ายังไงครับ หรือว่าหรือว่าหรือว่าลูกศิษย์เขามโน
ไอ้เรื่องเรื่องที่บอกว่าท่านท่านเนี่ยมีข้อมูลว่าท่านเนี่ย
คือว่า อย่างนี้ดีกว่าผมว่าอย่างนี้ดีกว่า เคยข่มขืน
หญิงสาวสติไม่ดี เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ก็ได้
เขาไปแจ้งความทุกอย่างไปแจ้งความเลยไปไปแจ้งความทุกอย่างไปทุกอย่างไปแจ้งความไป
เออไปแจ้งความทุกอย่างไป ไม่ไม่ ไปแจ้งความเลยไปไปแจ้งความ ตรงนี้มันมัน
ไปแจ้งความพอแค่นี้ ไหนพ่อใหญ่เต้ไหนอะ
ผู้ใหญ่เต้อยู่ไหนปอนนี้ออกไป สนใจแล้ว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

ผมไม่ทุกอย่างกรณีนี้ ทุกอย่างกรณีนี้ ออกไปเลยค่ะ เอาออกไปเลยผู้ใหญ่
งั้นขอขออ่า ก็คือเราอันนี้ผมแค่ถามแค่อยากให้ชี้แจง
นี่ค่ะคือวันนี้ มันมีข่าวมาเยอะแยะไปหมด
โดยเฉพาะเรื่องหญิงส่งหญิงสาวอะไรพวกนี้

ผู้ใหญ่แต้หรืออะไรเนี่ยนะเราก็ฟังไม่ค่อยชัด
ให้มาช่วยไล่สื่อมวลชนที่เข้ามาตรวจสอบความจริงเลยนะฮะ
โอ้ต้องฝากท่านนายอำเภอประคำแล้วนะฮะเนี่ย
นี่นายพุทธานี่ถึงขั้นเรียกผู้ใหญ่ มาไล่คนออกจากพื้นที่ได้เลยนะฮะ

ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่
นายวรแสนประสงค์ประหลัดอำเภอประคำจังหวัดบุรีลำ
นำทีมไปตรวจสอบในสำนักปฏิบัติธรรมของนายพุทธะนะครับ
วันนี้สื่อมวลชนไม่ได้ไปโดยภารการนะครับ
ไปกับท่านประหลัดอำเภอประคำนะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบพบว่านายพุทธะไปถึงเนี่ย
นั่งอยู่ในสาราปฏิบัติธรรมลักษณะ สร้างขึ้นมาเหมือนกับอาสม
แล้วก็เชิญเจ้าหน้าที่นะให้นักข่าวเนี่ยมาพูดมาคุย
นายพุทธะวันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับก่อนจะวงแตกนะ
ที่ถูกถามเรื่องหญิงสาวที่ว่าเขามาบอกว่าเคยมีปัญหาอะไรกับนายพุทธะเนี่ย
เนี่ยตอนแรกที่เชิญท่านประหลัดอำเภอประคำไปคุยด้วยเนี่ย
เขาก็เรียกตัวเองเหมือนเดิมว่าท่าน เรียกแทนตัวเองว่าท่านเหมือนเดิม
แล้วก็ยืนยันเหมือนเดิมบอกเขาเนี่ยไม่ใช่พระเป็นคนธรรมดา
ดึงแผ่นดินไทยกับลาวเนี่ยมาเชื่อมกันได้ แล้วก็เดินข้ามแม่น้ำโขงไปเลยนะ
ที่ออกมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องมโนจากความศรัทธาของลูกศิษย์ที่พูดต่อกันไปเท่านั้น
ส่วนเรื่องการทำท่าทำทางแต่งกายหรือว่ามีไม้เท้า
แล้วเอาไปเคาะศีรษะให้พรลูกศิษย์เนี่ย
นายพุทธบอกกับประหลัดอำเภอประคำ
แล้วก็สื่อมวลชนในวันนี้นะครับบอกว่าเป็นแนวทางปฏิบัติของตัวเขาเอง
ในการให้พรกับลูกศิษย์ ที่ว่าไปสอนลูกศิษย์นะหลักคำสอนต่างเนี่ย
รับว่าเขาก็สอนแตกต่างจากหลักพระพุทธศาสนาทั่วไป
แต่ก็เป็นการสอนให้คนคิดดีทำดี ที่ตัวเองตัดสินใจศึกจากการเป็นพระ
เพราะแนวทางปฏิบัติมันแตกต่างกัน
ไม่ต้องการยึดแนวทางของสงฆ์อย่างเช่นเรื่องกินนะ
ตัวเขาเนี่ยเขาต้องการกินได้ทุกที่ทุกเวลา
อย่างเป็นสงฆ์เนี่ยจะฉันอาหารได้แค่สองมื้อในแต่ละวัน
ส่วนภาพที่มีการเผยแพร่ทางสังคมออนไลน์ ที่มีพระมาก้มกราบมาไหว้เขา
นายพุทธบอกว่า ก็ส่งมาไหว้เขาเองอะ
ก็เป็นเรื่องของสงฆ์ที่ต้องไปลงโทษกันเอง
เขาไม่ได้ไปบังคับให้ใครมาไหว้แล้วเขาจะผิดอะไร
เขาไม่ได้ทำผิดอะไร คุยกันไม่ได้สักพักครับ
นายพุทธะเริ่มแสดงท่าทางฉุนเฉียวนะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเริ่มเค้นถามถึงประวัติส่วนตัว
เดี๋ยวขอดูภาพวันนี้หน่อยที่ท่านประหลัดอำเภอไปนั่งคุยด้วยเนี่ยนะฮะ
นี่ฮะ คือพอเจ้าหน้าที่เริ่มซักถามประวัติส่วนตัวอยู่ที่ไหนยังไง
เป็นคนที่ไหนมาอยู่ที่นี่ยังไง

รวมทั้งถามว่าสุปติปันโนเนี่ยแปลว่าอะไร
เจ้าตัวนี่ตอบไม่ได้นะฮะ
ต่อกลับเจ้าหน้าที่ถามบอกจะถามเพื่ออะไร

ท่านมานี่มาอยู่อีสานนี่มามา

ถ้าพูดมาแล้วก็ศึกที่อ่า
ก็บอกแล้วศึกที่ศรีสะเกษ ว่าไง ก็มี มาอยู่ที่ประคำตรงนี้ มีใครเชิญท่านมา

และสถานที่นี้ก็มอบมอบให้บ้างนี่บ้างก็ตามเหตุตามปัจจัยของเขา

ฉุนเฉียวเลยนะครับสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านะฮะ
นายพุทธะโชว์บัตรประชาชนนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
โชว์บัตรประชาชนแล้วก็หนังสือเดินทางให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์บอกนี่ไงนี่คือการยืนยันตัวตนของผมเห็นไหมฮะ
นี่บัตรประชาชน ผมก็เป็นประชาชนคนไทยนี่แหละมีบัตรประชาชนมีหนังสือเดินทางด้วย
ไม่ได้ทำผิดอะไรด้วย มีเอกสารที่ราชการออกให้หนังสือเดินทางก็ถูกต้องตามกฎหมาย
ส่วนภูมิลำเนาเนี่ยเป็นคนจังหวัดกะบีนะ แต่ได้ออกจากบ้านแล้วมาบวชอยู่ที่ศรีสะเกษ
จากนั้นก็ออกทุดงไปเรื่อย จนตัดสินใจศึก แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นนายพุทธ เทพสุริยะจักรวาล
แล้วเดินทางมาอยู่ที่จังหวัดบุรีรำ นายพุทธะบอกว่าไม่เคยขอรับเงินบริจาคจากใคร
ไม่เคยรับเงินจากลูกศิษย์ด้วย ที่ลูกศิษย์ทำบุญมาเนี่ย
เขาก็เอามาสร้างสิ่งปลูกสร้างดำเนินการพวกนี้ มันเป็นเรื่องของจิตศรัทธา
เขาก็ห้ามไม่ได้ก็ลูกศิษย์เขาศรัทธาจะให้เขามาสร้าง
ญาติโยมก็ศรัทธาก็เลยก็พูดขึ้นมาเอง ก็พูดขึ้นมาเอง ทุกคนก็ศรัทธา
เรากูเรื่องใช่ไหม ลูกศิษย์เราไปกูเรื่องว่า อะไรอะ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
ข้อที่สองอีกไอ้เรื่องโควิดเพราะว่าญาติโยมพูดจริง
เขาพูดจริงแต่ว่าถ้าไม่ได้พูดถ้าไม่ได้พูดถ้าไม่ได้พูด
เอาฟ้าดินเอา ไม่ใช่ไม่ใช่ก็มโนขึ้นอีกมโนอีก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
ท่านเป็นคนธรรมดาท่านไม่เคยจับเงินสักบาทหนึ่ง
บัดนี้ก็ไม่มีเงินสักบาทแล้วก็ไม่เคยบิณฑบาตที่ไหน
ไม่เคยขอใครอย่าทำลายกันเพื่ออะไร เหมือนเมื่อวานมาเพื่อทำลายกันไม่ได้
เราต้องพูดกันดีๆมาช่วยกันแก้ไขอะไรถูกก็ว่าตามถูก
อะไรผิดก็ว่าตามผิดไปตามกระบวนการของกฎหมาย
บัตรประชาชนท่านก็ให้หมดทุกอย่างเมื่อวานก็ให้หมดทุกอย่างเอาไปเลย
ถ้าท่านผิดมาจับท่านได้เลยท่านไม่ได้ว่าอะไร
บางคนก็มาถึงพอใจบ้างบางคนมาเจอมาเจอท่านก็ไม่พอใจบ้าง
ก็มีสองอย่างแค่นั้นแหละพอใจและก็ไม่พอใจ ไอ้พระนะไม่จำเป็นหรอกไม่
พระไม่จำเป็นว่าต้องแต่ชุดโกนอมจีวรพระมันอยู่ที่ใจเราเองนี่แหละ
วันนี้ที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เขานั่งนั่งอยู่เนี่ยลักษณะสาราเหมือนอาสมเนี่ยเขาบอกเขาไม่ใช่พระใช่ไหม

มีจีวอนด้วยมีบาดพระด้วยนะในพื้นที่ตรงที่เขานั่งอยู่เนี่ย
ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วตัวเองเนี่ย บอกไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
แต่ว่าทำตัวเหมือนหรือเปล่า อืมนะคะคือก่อนหน้านี้อะค่ะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ไปดูในอาสมขององค์ปู่เทพอะนะ
ก็ลักษณะเป็นเพลิงพักชั้นเดียวนะคะปลูกอยู่บนเชิงผา
มุมดีวิวดีเลยล่ะค่ะอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ
นี่นะคะลักษณะแบบนี้หน้าต่างทั้งสองด้านติดเหล็กดัด
ด้านหน้าเปิดโล่งนะคะ พื้นปูกระเบื้องก็คือไว้คอยรับลูกศิษย์ลูกหาที่เดินทางมาหา
ครับด้านในก็ปูกระเบื้องข้าวของเครื่องใช้ไม่ได้เยอะอะไร
แต่มีบาทจริงจริงนะคะเป็นบาททองเหลืองอะค่ะอืม
แล้วก็แบบก่อสร้างเนี่ยค่ะ นี่เป็นบาทแบบนี้เลย นี่นี่เห็นไหม
ติแกะอยู่เนี่ย แล้วมีไว้ทำไม ก็คือเหมือนบาทพระเลย
อืมไหนบอกว่าตัวเองไม่ใช่พระ แล้วก็ไปเจอแบบก่อสร้างบ้านพักอาศัยชั้นเดียว
ลานหินเพลิงลักษณะก่อสร้างแบบคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ครับ
นี่ค่ะติไปเปิดดูแบบนี้ ด้านข้างอาสมมีสิ่งของหลายอย่างเลย
จีวอนก็มีนะคะ แล้วก็ มี อาสนะมีสายสิญจน์เนี่ยค่ะครับ นี่นี่
มีทูบเทียน แบบนี้อะ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามีไว้ทำไม อืม
ถ้าเกิดตัวเองไม่ใช่พระ อืม ใช่ไหมเห็นไหมฮะ
เหมือนกับมากองกองกองซุกซุกไว้เลย นี่บาดนะฮะนี่ไม้เหมือนกับ ใช่ค่ะ
ปักเงินกองกระถิ่นผ้าป่าอะไรพวกนี้นะครับ
หลัดอำเภอประคำบอกว่าการมาตรวจสอบวันนี้นะครับ
ประเด็นหลักก็คือการตรวจสอบเรื่องที่ดินด้วยนะครับที่ดินตรงนี้นะครับ
ที่ตั้งของสำนักของนายพุทธะเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
สำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงอำเภอประคำจังหวัดบุรีลำ
นายพุทธะเข้ามาอยู่ที่นี่สี่ห้าปีนะครับ ประหลัดอำเภอประคำบอกว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่สปกพทบห้านะ
หรืออื่นที่สามารถนำมาทำเป็นที่พักส่งได้หรือไม่ตรงนี้เนี่ยต้องตรวจสอบนะครับ
แต่เบื้องต้น ทราบว่าเป็นที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ หลังจากนี้ต้องนำไปตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ชัดเจนว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายข้อไหนบ้าง
รวมทั้งยังต้องตรวจสอบด้วยว่าพฤติกรรมของนายพุทธะเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนหรือไม่ ค่ะ
ขณะที่รองเจ้าคณะอำเภอประคำนะครับ ท่านพระมหาวิจารณ์พานิวโรนะครับ
ท่านพูดถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ทราบแน่ชัด
เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้จนกระทั่งเมื่อยี่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมา
ได้รับนิมนต์จากลูกศิษย์ของนายพุทธะ ให้ไปร่วมฉลองรูปหล่อพระประธานของสำนัก
ก็คือสำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงนะ ท่านเจ้าคณะรองเจ้าคณะอำเภอประคำนะครับ
ท่านก็มานะครับรับกิจนิมนต์มานะครับตอนนั้นน่ะที่รับกิจนิมนต์มามา
ถึงก็ถามหาพิธีกรรมของสงฆ์ แต่ลูกศิษย์บอกอ๋อไม่มีพิธีกรรมทางศาสนา
ก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะแล้วจะฉลองรูปหล่อพระประธานยังไงนะครับ
จนกระทั่งเงยหน้าขึ้นไปมองครับท่านผู้ชมครับ รองเจ้าคณะอำเภอประคำนะฮะ
ท่านบอกว่าพอขึ้นไปมองเนี่ยไอ้รูปหล่อที่ว่าจะให้มาทำพิธี
ฉลองรูปหล่อเนี่ย กลายเป็นรูปของนายพุทธะ เป็นรูปปั้นนายพุทธะ
ก็เลยสอบถามทีแรกเอาไหนบอกว่าเป็นพระไง นี่พระเหรอรูปหล่อพระเหรอ
นายพุทธะก็บอกว่าอ๋อเป็นฤษี ลูกศิษย์บอกเป็นฤษี
ก็เลยเดินทางกลับวัดทันทีฮะท่านไม่ทำให้ฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย
ไม่มีการแจ้งคณะสงฆ์อะไรให้ทราบด้วยนะครับแล้วก็มีชาวบ้านที่เขารู้กัน
แต่ว่าเขาไม่ได้แจ้งไม่ได้บอกก็เลยไม่ได้มาตรวจสอบกันว่า
โอ้โหนี่นายพุทธะมาสร้างถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ฉันพระทหารเพลเสร็จแล้วก็พระก็พระสงฆ์ก็กลับเลย

เขาว่าเป็นรูปเป็นรูปหล่อพระพุทธเจ้า
แต่เราก็เอ๊ะมันไม่มันไม่น่าจะใช่

คือรูปหล่อนี่เป็นของ

ก็บอกว่าเป็นรือสี

ผู้ปกครองเขาพอไปถึง
เราก็เริ่มซักประวัติ

โดยชุดเฉพาะกิจถาม
คุณผู้ชมคะและอย่างที่เราเล่าไปอะค่ะ

เป็นถึงผู้ใหญ่บ้านอะครับผู้ใหญ่บุญมีกรรมาลีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบหกอะนะคะ
เขาก็ให้ข้อมูลกับตินะกับทีมข่าวของเราบอกว่ามาเป็นลูกศิษย์ได้เป็นปีแล้ว
เลื่อมใสสัทธามากเลื่อมใสสัทธาในหลักคำสอน
รู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่พระ แต่ก็มองว่าก็เป็นผู้ทรงศีลไง
อืมก็เป็นคนที่สอนคนให้เป็นคนดีไงนี่นะคะผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้
พอถามถึงเรื่องที่ดินที่ก่อสร้างที่พักสงฆ์อะค่ะผู้ใหญ่บุญมีบอกว่า
ก็เป็นที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ครอบครองเป็นที่จับจองของชาวบ้าน
แล้วก็ได้มีการยกที่ดินตรงเนี้ยให้ตัวเองดูแล แล้วก็มอบให้เป็นที่พักสงฆ์ ครับ
ที่ตรงนี้ผู้ใหญ่ก็เป็นพยานในการซื้อขายด้วยใช่ไหมครับ ใช่
ไม่มีซื้อขายไอ้คำว่าซื้อขายมีแต่ไอ้คำ

สุทิน ก็ก็ต้องเขียนเซ็นยืนยันว่า มอบที่ตรงนี้ให้เป็นที่สาธารณะก็คือคุยถ้าที่ว่าเรียกว่าปูเนี่ยเนาะ ก็บอกว่าที่ดินตรงนี้น่ะทุกคนที่ถวายทุกคน
ที่ให้ทุกคนที่มอบเป็นที่ของหมู่บ้านนะ จงรักษาไว้แล้วจงปลูกต้นไม้ไว้ ราคาตอนนั้นไร่ละสี่หมื่นจริงไหมครับผม โอ้ราคาไร่ที่นี่เขาไม่ขายนะ ตอนนั้นสี่หมื่นจริงไหมครับตอนที่ผู้ใหญ่เซ็นนะครับผม
ไม่จริงหรอกไม่จริงผมเรียกกับหลวงปู่องค์ดำ
ไม่เคยเรียกพระ แล้วเขาเขาบอกกับเราว่ายังไงตอนแรกที่เราเจอ
ก็ผมน่ะเรียกตามเขา ไม่แล้วเขาบอกเราว่าเขาเป็นอะไรครับ
ตอนแรกเลยตอนแรกที่เราเจอเขาอะ อ๋อก็บอกว่า เราก็เป็นคนธรรมดาเหมือนเหมือนเธอแหละ
เราเป็นคนธรรมดาเหมือนเธอเราไม่ใช่พระสงฆ์นะเราไม่ใช่อ่า
อย่างอื่นก็คือคนธรรมดากินข้าวกินน้ำเหมือนเธอแต่ ท่านบอกว่าท่านฉันแต่
น้ำมะพร้าวแล้วก็น้ำผึ้ง แต่แต่ข้าวเนี่ยไม่เคยเห็นฉันตั้งแต่มาอยู่
ว่าไม่ใช่พระสงฆ์เขาบอกเขาไม่ใช่พระตอนนั้นเขาใส่ชุดอะไรครับผม
ก็ใช้ชุดเดียวนี่ครับที่ผมมา ไม่เคย สีเหลืองห่มเหลืองไหมครับ
ไม่เคย สีเหลืองไหมครับ ไม่เคย สีดำเนี่ยครับ
นี่ค่ะผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้ครับคือเขาก็เชื่อ
ก็ยอมรับว่าศรัทธามากศรัทธาในองค์ปู่เทพหรือว่านายพุทธคนนี้มาก
เพราะว่าก็สอนให้คนเป็นคนดีสอนให้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุก
ขุนบอกว่าโอ้โหก่อนหน้านี้ผมเนี่ยนะกินเหล้าเมายานะ
พ่อแม่เตือนยังไม่ฟังเลยแต่ฟังองค์ปู่เทพ

แต่เชื่อนายพุทธะ พอมาเจอมาปฏิบัติธรรมกับนายพุทธะเนี่ย

ผมก็ไม่กิน บุรีผมก็ไม่สูบ ผมก็ไม่เที่ยวแต่ก่อนนี่ผมทุกอย่างเกือบปีแล้วครับ เกือบปีแล้วแปลว่ามาศรัทธาท่านปีหนึ่งแล้ว ไม่ไม่รู้ผมศรัทธาไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็มีเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบแล้วนะฮะ

ตรงนี้นะครับผู้ใหญ่บ้งผู้ใหญ่บ้านที่ให้ที่เขามาสร้างอะไรตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไล่ตรวจสอบนะฮะใครที่ยังหลงเชื่ออยู่ก็ดูไว้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ เราทราบมาว่านายพุทธะเนี่ย
ภูมิลำเนาก็คือคนจังหวัดกระบี่ คุณวิมลวันธรรมพักดี
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปที่จังหวัดกระบี่นะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือบ้านของนายพุทธะนะฮะ ค่ะ
ได้เจอกับพ่อกับแม่ของนายพุทธะได้เจอยาดญาติ
ก็เลยทราบประวัติความเป็นมานะครับ นี่ครับ
พ่อกับแม่นายพุทธะเนี่ยบอกว่านายพุทธะ
เขาเคยบวชมายี่สิบกว่าปีนะก่อนจะศึกแล้วก็ไปอยู่ที่บุรีรำเนี่ย
นี่คุณวิมวลวันได้เข้าไปคุยกับคุณแม่ที่บ้านนะครับ
แม่บอกว่านายพุทธะเดิมชื่อสายันนามสกุลแก้วมั่น ชื่อเล่นชื่อบัง นะ ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่บ้านเนี่ยหรือว่าคนในพื้นที่เนี่ย
จะเรียกนายพุทธะหรือว่าในบังเนี่ยเมื่อก่อนชื่อสายันแก้วมั่งเนี่ย
เรียกว่าท่านเหมือนกับคำว่าท่านเนี่ยคือชื่อเล่นของเขา
เขาก็เลยเรียกแทนตัวเองว่าท่านท่านนี่ฮะ
พอบวชสักพักนึงก็หายไปจากบ้านที่จังหวัดกระบี่ขาดการติดต่อไป
พ่อกับแม่บอกว่า นายพุทธะจะกลับมาที่บ้านปีหนึ่งก็ครั้งสองครั้ง
มาก็สภาพเป็นพระตอนที่ยังบวชอยู่นะ แล้วก็มาสอนมาเทศ
สอนให้คนทำความดีรักครอบครัวดูแลพ่อแม่นี่รูปในอดีต
นี่ฮะเมื่อก่อนชื่อสายันแก้วมั่นหรือว่าบัง
แต่จะเรียกแทนตัวเองว่าท่านมาตลอดตั้งแต่เด็กนะฮะ ใครให้เงินก็ไม่เอานะ
หลังจากที่ออกไปบวชแล้วก็กลับบ้านปีละครั้งสองครั้งพ่อกับแม่เขายืนยัน
แต่ตอนนี้พอตกเป็นข่าวดังเนี่ยพ่อกับแม่กับญาติญาติบอกตกใจ
แล้วก็ไม่เชื่อ ว่านายพุทธะจะไปหลอกลวงใครเพราะปกติเวลากลับมาบ้านนะ
มารถโดยสาร รถตู้รถยนต์ส่วนตัวอะไรก็ไม่มี
นั่งรถโดยสารมาโทรศัพท์มือถือก็ไม่มีล่าสุดมาก็คือเมื่อสองปีก่อน
มาที่บ้านแล้วก็ให้เงินแม่ไว้ใช้หนึ่งพันบาท ส่วนเรื่อง ดื่มแต่น้ำผึ้งกับน้ำมะพร้าว
เรื่องนี้เป็นแบบนี้มายี่สิบกว่าปีแล้วจริง ถ้าจะกินข้าวเนี่ย กินแต่มังสวิรัติเท่านั้น
คนแถวบ้านเนี่ย เลยลักษณะเหมือนกับเรียกนายพุทธว่าท่านท่าน
เสียใจนะแต่ว่าเสียใจหรือแต่ว่าแต่แม่นึกว่าลูกไม่ทำนี้
โอเคเป็นคนดีตลอดตามคนหนังกลางก็ตามได้เลย
ถึงพระพุทธของศาสนาพุทธทุกอย่าง
ให้รักษาศีลให้อยู่ในกฎระเบียบ
ไม่ให้ให้เชื่องมงายในสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ
แต่ว่าอยู่ที่นู่นเราก็พ่อแม่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ยังไงใช่ไหมคะ
เพราะว่าไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุยไม่ได้ทุกอย่าง
แล้วแกไม่มีเบอร์โทรศัพท์สักอย่าง

นี่ที่ครอบครัวเขาเล่าประวัติให้เราฟังนะนะคะแต่ว่าเรื่องอื่นอื่น
ถ้าหลอกเมฆก็สบายไม่ต้องมาปลูกผักถามผู้ช่วยดูเขาได้ครับ